ความยุติธรรมอยู่ที่ไหน ความเท่าเทียมกันมีอยู่จริงไหม
พระในวัดเขาได้กระถิ่นกันหมดแล้วทำไมเขาไม่ได้อยู่คนเดียว
อยากได้ปัจจัย ลองไปฟังดูค่ะ
นั้นอะมันมีพันหนึ่งอะ เข้าใจป่ะ แต่กูอะถามว่าอยากได้ไหม
กูไม่อยากได้หรอกแต่กูก็อยากได้แฮ่
แต่กูไม่อยากได้ไงแต่กูอยากจะถาม
เงินพันหนึ่งมีกูคนเดียวที่ไม่ได้เนี่ย

ไม่ได้อยากได้หรอกแต่ก็อยากถาม
เนรร้อยสี่สิบองค์ในวัดได้
เขาคือร้อยที่คือคนที่ร้อยสี่สิบเอ็ดใช่ไหมถึงได้ไม่ได้

ไลฟ์อย่างดุเดือดที่ต้องดูดเสียงเพราะมีคำหยาบด้วยค่ะ

ขออนุญาตนี่คือตั้งตามคำถามที่เขาพูดเมื่อกี้เลยนะ

พระทั้งวัดได้ซองกระถิ่น
เนรทั้งวัดร้อยสี่สิบองค์ได้ซองกระถิ่น

นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เนรรูปนี้ปรากฏกายบนโซเชียลนะคะ

ลักษณะเป็นการออกกำลังกายของเนรรูปนี้
ในลักษณะที่หลายคนตั้งคำถามว่าเหมาะไหม

หลายคนบอกว่าเอ๊ะเป็นเนรแต่ก็ต้อง

เดี๋ยวนะคุณมิ้นสาบานว่านี่เป็นเนรจริงนะ
ก็นี่ไงคือแบ็คกราวเป็นวัด
ข้างหลังเป็นพระเขาก็ต้องเป็นเนรหรือเปล่า
เขาใส่เขาใส่กางไม่ใช่กางเกงมวยเนาะ สบง ใช่ไหม นุ่ง สบง สบง แบบเนี้ย
ก็นี่ไงคนก็ตั้งคำถามแบบคุณนี่แหละว่าอันนี้เหมาะสมเหรอนี่เนรจริงใช่ไหมอะ
ห่มเหลืองตัวโต แล้ววัดนี่วัดดังด้วยนะ วัดดังย่านสมุทรปราการนะคะ
แต่เป็นเนรจริงนะ เป็นเนรจริงค่ะ
ทีมข่าวไม่รอช้าไขข้อข้องใจให้คุณผู้ชมลงพื้นที่เลย
เขาบอกแล้วว่าวัดไหนวัดบางพลีใหญ่นะคะ
ไปคุยกับพระมหาทรงวิทย์เลยซึ่งเป็นพระที่ดูแลสามเณรที่บวชเรียนธรรมะในวัดค่ะ
ท่านก็เล่าบอกว่าเมื่อวานมีกระถิ่นพระราชทาน
เจ้าอาวาสก็จัดให้ญาติโยมถวายพระถวายเนรที่จำพรรษาอยู่ที่วัด
ที่วัดเนี่ยมีพระกว่าเจ็ดสิบรูปเนรอีกประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบรูป
แต่สาเหตุที่สามเณรในคลิปไม่ได้รับเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะ
สามเณรคนนี้เนี่ยไม่ได้มาบวชเรียนพระธรรมแต่มาบวชแก้บน
แล้วอยู่ในช่วงขัดเกลานิสัยเพราะปกติชอบเสียงดังโหกเวกโวยวาย
แล้วก็เคยมีปัญหากับวัดมาหลายครั้งแล้ว

พี่เณรที่ ว่ามีปัญหาเนี่ยองค์นี้ก็ ท่านเพิ่งบวช
บวชเหมือนบวชแก้บน ไม่ทราบได้ว่าจะบวชกี่วัน
สามเณรก็ไม่ได้รับไม่ได้รับเนี่ยหมายความว่า
เดือน ทั้งพระทั้งเณรที่จำพรรษา จะ
สามเณรก็บวชแก้บนก็เลยไม่ได้รับตรงนี้เนรก็เลย

สุดศึกแล้วค่ะลาศิกขาบทไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
หลังจากศึกปุ๊บเจออะไร สิ่งที่เราไม่สามารถเอาออกหน้าจอแบบไม่เซ็นเซอร์ได้ ขวดเหล้าไงคะ เป็นยังไงครับ
ศึกเถอะทำถูกแล้วค่ะทำถูกแล้วที่ศึกนะคะ
บวชแก้บน ถือไว้ข้างๆใกล้หน้าเลย
ก็ย้ำว่าที่เห็นในคลิปนั้นตอนนั้นเป็นเณรจริงๆนะ